มาดูกันบ้านนี้ดีกว่าดีกว่านะครับ

เป็นคู่พี่น้องสำหรับคุณบอยปกรณ์

เห็นว่าน้องวันใหม่เนี่ยปล่อยข่าวแบบที่
บอยปกรณ์ต้องรีบออกมาเบรก
คือเมื่อวานมีงานอีเวนต์นี่แหละค่ะ

คือวันใหม่ไปงานประกาศรางวัลใช่ไหม
น้องก็พูดมาว่าตอนนี้เฮียบอยไม่ค่อยว่างหรอก

ทีนี้คุณบอยปกรณ์ก็รีบโต้กลับทันทีว่า

อันนี้สคริปต์จริงอันนี้สคริปต์จริงอันนี้สคริปต์แน่นอน

เด็กจะไม่โกหก อืม

แต่รอบนี้ทำตามสคริปเป๊ะมาก
คือเรื่องว่ามีคนคุยมีคนคุยอะไรอย่างนี้

ผมก็ไม่ได้ว่าปิดซะทีเดียวก็มีคนคุยบ้าง

แหมชอบแก๊งพี่นักข่าว

เดี๋ยวก็พูดตามความจริงแต่พี่บอยบอกว่าปกติวันใหม่เขาก็ไม่ตามสคริปต์มา
คราวนี้อยากจะตามสคริปต์ขึ้นมางานเข้าเลยนะคะ
ประเด็นดราม่าเรื่องอบสายไม้ค่ะ

แล้วก็ขอวอนให้ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นให้อยู่ในขอบเขตเอาพอดีพอดีเนอะ

ผมกล้ายืนยันเลยนะครับว่าอันนี้การแข่งขันในรายการของผม
มันไม่มีสคริปต์นะครับผมก็คือแล้วก็
คือที่ว่าคำพูดที่ว่าแบบน้องแอฟอะผมค่อน

เพราะว่าคือผมรู้สึกสงสารน้องแล้ว คือผมกล้าพูดว่าน้องไม่ได้แอป
ผมก็จะบอกว่าความจริงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นแต่ว่าการที่คุณจะออกความเห็น
หรือว่าคุณจะพิมพ์อะไรลงไปเนี่ยคือก็ต้องอยู่ในขอบเขต
ที่ว่าเราจะไม่ไปทำร้ายจิตใจของอีกฝั่งหนึ่งจนเกินไป
บอกน้องว่าแบบเออไม่ต้องคิดมากนะอะไรอย่างนี้
บางทีคนที่เขาไม่รู้จักเราเขาก็อาจจะแบบ
มองว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่เรารู้ตัวเองดี ที่สุด

ใช่นะคะก็ถ้าใครยังจำไม่ได้ก็ตอนที่ไปออกรายการแล้วที่มีคำใบ้ค่ะ